มาดูพี่น้องคนรักแตงโมกันหน่อย

รวมตัวกันเพื่อจัดเตอร์ไพรส์วันเกิดให้กับคุณเบิร์ต
แฟนของคุณแตงโมนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
คือเขารวมตัวกันทำหน้าที่แทนแตงโม

แตงโมเขาเป็นคนที่ชอบเซอร์ไพรส์มาก

เขาจะจัดเต็มให้ตลอดเลยนะคะ

วันเกิดปีที่ผ่านมาของคุณเบิร์ตเนี่ย

มีทั้งของขวัญมีทั้งเค้ก
แต่ปีนี้แตงโมไม่อยู่แล้วค่ะคุณผู้ชม

วันเกิดปีนี้ไม่มีเธอเซอร์ไพรส์
แต่พวกพี่ที่เชียงใหม่และพี่เอ

คือเป็นสรรพนามที่เขาเรียกแทนกันนะคะ
ซึ่งพี่เอเองก็ได้โพสต์คลิปนะคะคุณผู้ชม
ตอนที่ทุกคนเนี่ยนำเอาของขวัญมาเตอร์ไพรส์คุณเบิร์ต

พี่น้องทุกคนจะรักและดูแลเบิร์ต
ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
แฟนคลับที่ได้เห็นภาพก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะว่า

ทราบซึ้งใจในมิตรภาพของพี่น้องที่รักแตงโม

คือทุกคนพยายามมอบความรักให้กับเบิร์ต
ในวันที่แตงโมไม่อยู่แล้วว่าอย่างนั้นเถอะนะ
เช่นเดียวกับน้องสาวสุดซีของแตงโมค่ะ

ก็โพสต์ภาพแล้วก็ร่วมอวยพรวันเกิดให้กับพี่ชายคนนี้ด้วย
แล้วก็บอกว่าน้องเป็นกำลังใจให้เสมอนะ
นี่แหละค่ะก็คือเป็นมิตรภาพที่ดีนะคะ
ถึงแม้ว่าตัวของแตงโมจะจากไป
แต่ว่าเพื่อนพี่น้องที่อยู่เนี่ย
เขาคอยซัพพอร์ตคอยดูแลคุณเบิร์ตอยู่ตลอดนะ

ของขวัญชิ้นนั้นคุณผู้ชมที่อยู่ในกล่องนะคะ

ถูกต้อง เป็นคู่ที่คุณเบิร์ตอยากได้มานานแล้วนะคะ แล้วก็พอดีพี่ๆเขาไปสืบทราบมานะคะ

ใช่เขาบอกว่าคุณเบิร์ตเนี่ยจับวางจับวางอยู่บ่อยครั้งเลย